มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในช่วงของรู้ก่อน
ร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย
อากาศค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ

ตามยอดดอยยอดภูอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
ตอนกลางของประเทศฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้บางจุดฝนตกหนัก

แต่ละภาคเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบพร้อมกันที่นี่ครับ

ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศของเราในวันนี้กันก่อนนะครับ
ยังพบว่ายังเป็นปัจจัยเดิมครับ
ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทย

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้
จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ส่วนใหญ่นั้นไปอยู่บริเวณตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง

จากปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
เหนียวนำให้มวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ยังคงแผลลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ

แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของทั้งสปปลาว
แล้วก็บริเวณประเทศเวียดนามครับ
ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

นอกจากนี้เองยังทำให้กลุ่มก้อนเมฆบริเวณทางตอนบนลดลงด้วย
จึงทำให้ช่วงบ่ายในวันนี้แดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
และที่สำคัญครับก็ดันให้ร่องฝนนั้นได้เลื่อนลงมา
ผ่านบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ตอนนี้เลื่อนมาอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็บางส่วนของภาคอีสานตอนล่าง
ในระยะนี้บริเวณดังกล่าวฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนตอนนี้
ก็ยังพัดปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงนำให้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ฝั่งตะวันออก
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดระยองจันทบุรีจังหวัดตราด
ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องครับ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนหลังจากนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นอย่างไร
พื้นที่สีเขียวครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษ
สังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกนะครับแล้วก็บริเวณตามแนวชายฝั่งของฝั่งอันดามัน
นะครับภาคตะวันออกวันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวใครจะเดินทางไปท่องเที่ยวต้องระวังฝนกันด้วย
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาในวันนี้
มาดูแต่ละภาคกันนะครับว่าจังหวัดไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากครับกับมีฝนฟ้าขนอง
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
ส่วนภาคอีสานโอกาสการเกิดฝนก็อยู่แค่ร้อยละสามสิบเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนมากจังหวัดนครราชศรีมาซูรินบุรีลำศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานี
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ภาคกลางครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับโอกาสการเกิดฝนเยอะหน่อยแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของภาคนะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และก็นครปฐม

โอกาสการเกิดฝนวันนี้เยอะเช่นเดียวกันครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
หลายจุดเลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องระวังฝนตกหนัก

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมากครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ฝนนั้นเน้นตกในบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงแล้วก็สงขลารวมถึงนราธิวาสนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนเยอะเลยทีเดียวครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าจะไม่ตกทั่วทุกพื้นที่ก็ตามแต่ก็ตกหนักเลยทีเดียว
โอกาสการเกิดฝนในวันนี้มีถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่ครับ
สำหรับช่วงเวลาที่มีโอกาสตกนั้น
อยู่ในช่วงบ่ายนะครับไปจนถึงช่วงเย็น
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว

แล้วก็ติดตามเรื่องของการจราจรด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป